ไม่ใช่เขาจะลาออกกี่โมง

ถ้าเกิดหัวหน้าพักถ้าเกิดออกไปกรรมการบริหารพรรค

ค่ะ พี่หมอครับ พี่หมอตำแหน่งตำแหน่งนะครับ ลาออกไหมครับ

นะครับ ผมตั้งใจที่จะ
ประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ

แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพัก

ผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบ

เอาละครับ
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มายังไง
รัฐมนตรีว่าการอะไร ยังไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น อ๋อโทษโทษ

ตอบข้อสักถามของผู้สื่อข่าว
กี่โมงอะที่เขาถามกัน
นะครับก็คือ ท่านประกาศไว้ว่า

คุณหมอชลน่านชี้แจงแบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะถามแล้วต้องฟัง ตั้งใจที่
ประกาศแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วแต่นะคือที่บอกว่าไม่ปฏิเสธหรอก
ที่จะไม่ลาออกลาออกลาออกแน่นอนแต่ภารกิจของหัวหน้าพักคุณเข้าใจไหม
กรรมการบริหารพักก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จให้สิ้นซะก่อน
วันที่เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะประกาศลาออกทันที
นี่นี่เขาบอกชัดเจนยังว่ากี่โมงไม่ต้องรอกี่โมงเดี๋ยวเขาลาออกแน่นอน
เมื่อถูกถามถึงเหตุผลว่าที่ต้องร่วมงานกับพรรคสองลุงอะทำไมทำไมทำไม
จับมือเขย่าคุณหมอชนน่านทำไมทำไมคุณหมอชนน่านบอกว่าก็ไม่ต้องชี้แจงใดๆ
เพราะแถลงการมีความชัดเจนอยู่แล้วหากไม่มีสองพรรคนี้มันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่นอนนะครับ
ก็เลยต้องนะครับมุ่งมั่นที่จะต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ได้
โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะ ไม่ได้ร่วมเป็นนั่งร้านอะไรนะ
นั่งร้านส่งเสริมใครอะไรยังไงท่านก็ปฏิเสธไปแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่านี่นี่นี่นี่นี่จะรับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่า
คุณหมอชนน่านนะครับก็เดินออกไปเลย นะครับ ครับ
หรือพี่คาดการณ์ทางการเมือง ไม่บ้าพี่

บางอย่างก็ต้องลืมไปบ้าง บางอย่างก็ต้องลืมไปบ้าง

มีเราไม่มีลุงลืมไปเถอะ

มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็แน่นอน คำพูดเป็นนาย เราได้ยินแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะต้องกลืนเลือดต้องลืมวาทกรรมมีลุงไม่มีเรา อืม
ในการพาพักเพื่อไทยเดินต่อไปข้างหน้า
อยากให้ฟังจากปากคุณเศรษฐาค่ะ
สิ่งที่เราพูดไประหว่างการเลือกตั้ง ชัดเจนครับคำพูดเป็นนาย
อยู่บนบรรทัดฐานของการที่เราต้อง ได้แลนด์สไลด์
คุณแพทองธารได้พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด เรื่องที่เราต้อง พาพรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้า
ที่เราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
มันไม่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชน
วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลาย

สองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที
นี่ไงคุณผู้ชมต้องลืมวาธกรรมทั้งหลาย
มีลุงไม่มีเราอันนี้คุณเศรษฐานะ
ครับ ก่อน หน้าคุณนุ้ งอิงคุณนุ้งอิงว่าไงนะ ตัวช่วยในการที่ ให้
ก็บอกว่า เราไม่สามารถแลนด์สไลด์
ในเมื่อแลนด์สไลด์ไม่ได้นะครับ
พูดประมาณว่าการเมืองต้องเดินต่อเพราะว่าพักเพื่อไทยเองก็มีต้นทุนเหมือนกัน
ใช่อันนี้คุณอุ้งอิงหมอชนน่านก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันคือเทคนิค ถูกต้องการขอเสียงจากประชาชน
นี่แหละค่ะแต่ละคนก็จะมีชุดคำพูดที่เอามาอธิบายให้ประชาชนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ

เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะได้รู้ ว่าเวลาเขาพูดอะไรไว้ อาใช่ เอ
พอหลังเลือกตั้งมันมันจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกอย่างก็ได้
ขอพูดขอพูดหน่อยได้ไหม ครับ
นี่ไง ก็ออกไปไม่แลนด์สไลด์ไงไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน ก็ตาม ท่าน อุดมก็มี
ถ้าคุณชอบพักไหนเนี่ยคุณต้องซัดไปเต็ม
ต้องไปนะฮะนี่จะได้แลนด์สไลด์จะได้ไม่มาเป็นแบบนี้กัน
ค่ะคุณเศรษฐาบอกนะว่ายังไม่ลืมการต่อสู้ของกลุ่มคนเสื้อแดง
หลังการยุติบทบาทของคุณนัทธวุฒิสายเกลือนางสาวทัศนี
บุรานุปกรณ์นายชานันยอดหงษ์แล้วก็ย้ำว่า
หากวันนี้ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาเนี่ย
จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้อดีตผู้สนับสนุนนะนะ
ภาคภูมิใจในความสำเร็จของรัฐบาลใหม่นี้
ถามหากันอยู่นานว่าพี่เต้นไปไหน